ตอนนี้เรายืนยันใช่ไหมคะเสียเก้าอี้อย่างกระทรวงเกษตรอย่างของเกษตรอย่างเงี้ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว จริงๆเราไม่ เราคงไม่ไม่ไม่ใช้

ผมก็อยู่ตรงนี้
แต่ตัวพี่เองไม่ได้นั่งไม่ได้นั่ง

ต้องรับผิดชอบเราจะให้สิทธิ์

หมายถึงว่าในเรื่องตำแหน่งคนดำรงตำแหน่งว่าอะไรใช่ไหม

ประเด็นหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของที่

หัวหน้าสิบพรรคเล็กก็จะมา

สิบสอง ก็คือเดี๋ยวนี้ท่านเป็น คนประสาน

ใหญ่ที่สุด เหมือนให้ ก็

การอยากได้เก้าอี้หรือว่าตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย

สิบสอง

ทางร้านอาหารเราจะจัดสรรยังไงคะ

พรุ่งนี้คุยนัดคุยกันที่ไหน ก็

ประมาณกี่โมง

ครับ